ทุกข่าวกับเราสองคนค่ะคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว มาเจอกับพวกเราแบบนี้นะ
ครับช่วงเวลาดีสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณไปสามครึ่งนั่นแหละ ค่ะ
เรื่องแรกที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของโครงการคนละครึ่ง
บางคนบ่นไงโอ้โหก็ร้านค้าเขาก็ปิดกันไปตั้งเยอะแล้วโครงการคนละครึ่งจะไปใช้ได้ยังไง
เอาใครใช้บ้างคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีวันนี้เรามีคำตอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ที่ใช้บริการคนละครึ่ง
รวมไปถึงผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆด้วยนะจ๊ะวันนี้มีรายละเอียดมาบอกกันค่ะคุณผู้ชม
เรียกว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ทำให้ร้านค้าต่างๆเนี่ยไม่สามารถเปิดขายได้ ถูกไหมครับ
ก็ต้องปรับตัวกันไปขายแบบ เดลิเวอรี่ แบบหาคนจัดส่งแบบนี้ค่ะแต่ทีนี้โครงการคนละครึ่งก็มีเงื่อนไขว่าคือต้องไปจ่ายที่หน้าร้านถูกไหมคะอ้าว ครับ
แล้วจะใช้ยังไงแบบนี้ นะในเมื่อเปิดร้านไม่ได้ซื้อแบบ เดลิเวอรี่ แล้วก็ต้องโอนเงินแบบผ่านแอปพลิเคชันมันจ่ายไม่ได้ อืม
ก็เลยเป็นข้อสงสัยว่าเรื่องนี้ภาครัฐจะแก้ปัญหายังไง คือมันมีหลายส่วนที่ว่าเออเกิดปัญหาแบบนี้แล้วควรจะต้องแก้ไขเนาะ ใช่
ทางภาครัฐเองนะครับก็เตรียมแล้วล่ะที่จะแก้ไขคือผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนเขาเนี่ยก็ขออีกนะว่าทางรัฐเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหม
ให้สามารถผูกกับร้านค้าและผู้ใช้งานคนละครึ่งได้ เป็นการลดค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมแหละจากคนละครึ่งคาดว่าระบบนี้จะเริ่มใช้ตุลาคมนะคะ
แล้วมีข่าวดีนะ ทางภาครัฐเนี่ยเตรียมที่จะเสนอนะครับให้มีการขยายวงเงินคนละครึ่งจาก สามพัน บาท
เพิ่มอีกครึ่งหนึ่งไปเลยก็คือเป็น หกพัน บาท

โดยอาจจะบังคับใช้หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

เอางี้ละกันหากมีการอัปเดตยังไงซะ
โครงการนี้เนี่ยเดี๋ยวทีมคู่กัดสะบัดข่าว
จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้

ลาดเลยทีเดียวเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเอาไว้ยาวเลยค่ะ

ตื่นเต้นตื่นเต้นรอคอยมานานใช่แล้ว

ค่ะซึ่งก็จะต้องมีรายละเอียดนะคะว่าล้านห้าแสนโดสเนี่ย
จะถูกแบ่งไปใช้กับกลุ่มไหนอย่างไรกันบ้าง

วัคซีนไฟเซอร์จากสหรัฐอเมริกา
กว่าหนึ่งล้านห้าแสนโดสเนี่ย
มาถึงเมื่อเช้านะคะครับมาถึงช่วงเช้ามืดโดยมีนายอนุทิน
ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ไปรับมอบที่สนามบินสุวรรณภูมิด้วยตัวเองเลย

ซึ่งเป็นของสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐ
ประจำประเทศไทยก็ได้โพสต์ข้อความนะฮะ
ระบุว่าการบริจาควัคซีนในครั้งนี้จะช่วยให้ไทยเนี่ย
เร่งการฉีดวัคซีนในประเทศ
และป้องกันสุขภาพของผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยทุกคน
และเริ่มกระบวนการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจ
การส่งมอบวัคซีนในครั้งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์อีกอย่างหนึ่ง
มิตรภาพอันแน่นแฟนของเราก็คือสหรัฐอเมริกา
เพื่อที่จะช่วยให้ไทยผ่านพ้นสถานการณ์ที่วิกฤตแบบนี้ไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะไทยกับอเมริกาก็ถือว่าเป็นประเทศที่ช่วยเหลือกันมายาวนาน

แล้วถามว่าหนึ่งล้านห้าแสนโดสนี้จะใช้กับกลุ่มไหนบ้าง
กลุ่มด้วยกันค่ะกลุ่มแรกคือบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการดูแลภารกิจต่าง
ของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าทั่วประเทศก็คือใช้ฉีดเข็มสามเป็นการกระตุ้นภูมิ
กลุ่มที่สองนะคะผู้ที่มีภาวะเสี่ยงสูงต่อการเสียชีวิตจากการติดโควิด
และเป็นคนที่มีสัญชาติไทยรวมถึงผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวโรคเรื้อรังเจ็ดโรคด้วย
แล้วก็รวมไปถึงคนที่อายุสิบสองปีขึ้นไปหญิงตั้งคันที่มีอายุคันตั้งแต่สิบสองสัปดาห์ขึ้นไปด้วย
กลุ่มที่สามนะครับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยก็จะเน้นเป็นผู้สูงอายุนะ
แล้วก็เป็นโรคเรื้อรังนะครับหญิงตั้งคันที่มีอายุคันตั้งแต่สิบสองสัปดาห์ขึ้นไปนะฮะ
ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็มีโอกาสได้ฉีดเหมือนกันและผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศที่จำเป็นต้องรับวัคซีนไฟเซอร์
เช่นนักการทูตนักศึกษานะครับ
กลุ่มที่สี่ครับสำหรับการศึกษาวิจัยนะครับก็ได้รับการอนุมัติโดยคณะกรรมการวิจัยจริยธรรมนะครับ
และสุดท้ายก็จะสำรองส่วนกลางสำหรับตอบโต้การระบาดของเชื้อกลายพันธุ์อีกจำนวน สี่หมื่น โดสนะครับ
ใช่แล้วค่ะเอาเห็นตัวเลขแบบนี้ก็จัดสรรกันไปทางรัฐบาลของอเมริกาเขาก็หวังว่าจะถูกจัดสรรอย่างเท่าเทียมและถูกต้องนะคะ
แล้วก็โปร่งใสด้วยเหมือนกันนะคะก็เป็นส่วนที่อเมริกาเขาให้เรามา
เอาล่ะคุณผู้ชมอยากจะให้ดูคลิปนี้มันมีอะไรไปดูหน่อย
เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดช่วงหน้าใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อยากจะรู้จังเลยว่าแฟนรายการคู่กัดสะบัดข่าวนี้
ใครที่เชื่อถือศรัทธาเลื่อมใสในพญานาคไหม

แล้วช่วงนี้มันใกล้วันที่ลุ้นรางวัลกันแล้ว
มันก็เลยมีคลิปนี้ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในคุณชนะ
คลิปพญานาค เป็นคลิปปีที่แล้วคุณผู้ชม อ๋อเป็นคลิปเก่าเหรอ
แต่ว่านุ่มนักธุรกิจเมืองพัทยาเนี่ยเขาได้ลงเรือไปกับเพื่อน
แล้วก็ล่องเรือไปกลางน้ำแม่น้ำโขงค่ะ
แล้วเขาบอกว่าระหว่างที่ล่องเรือไปเนี่ยคุณชนะ
เขาสัมผัสได้ว่าใต้น้ำเนี่ยนะเหมือนได้สัมผัสพญานาคจริง

จริงหรือเปล่าเอาคุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
เป็นเป็นรูป

ถึงถึงถึงครับ อู้ยาวไปถึงนู่นเลย
คุณ เห็นแล้ว ตื่นเต้นไปด้วยเลย
นั่นน่ะสิเพราะว่านักธุรกิจหนุ่มคนนี้เขาก็ตื่นเต้นเวลาที่เอามือไปสัมผัส
ลักษณะเหมือนเป็นพญานาคเขาว่าอย่างนั้นเห็นเป็นหางยาวไปนู่นเลยอะ
นะคะคลิปนี้นะคะเขาเผยแพร่ทาง ยูทูบ ทาง channel ลูกอีสาน สี่จุดศูนย์ นะคะ
เป็นคลิปที่นายพาดาบัวขาวหรือคุณโอ๊ตกับเพื่อนเนี่ยล่องเรือไปไหว้พระธาตุกลางน้ำเนี่ยกำลังไหว้อยู่เลย
ใช่ค่ะหรือว่าชาวบ้านจะเรียกพระธาตุหนองล่าอยู่กลางลำน้ำโขงจังหวัดน้องคายเลยค่ะ
แต่ว่าระหว่างที่ว่าอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะตามลูกศรสีแดงเลยนะ
มองลงไปในน้ำจะมีเงาลางเหมือนเอาพูดง่ายเลยเหมือนเป็นพญานาคอะ
หางยาวไปอะค่ะทีนี้เพื่อนก็บอกเอามือแตะไปดูหน่อยไหม
เขาก็เอาแตะลงไปจริงแล้วระหว่างนั้นฟังน้ำเสียงรู้เลยว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากอะ
เสียงสั่นเคลือแล้วแบบโอ้ยตายแล้วเป็นบุญเป็นบุญนะฮะตื้นตันก็เลยถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ดูตั้งแต่มกราคมปีที่แล้ว

คลิปเก่าแล้วค่ะแต่ว่าก็คือฮาอีกครั้งหนึ่งทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์คุณโอ๊ตพาดา
เขายืนยันเลยนะว่าความรู้สึกตอนที่สัมผัสสิ่งนั้นน่ะมันรู้สึกว่ามีชีวิตอยู่จริงผิวลื่นๆมีเกล็ดแล้วคล้ายๆกับปลาที่เคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ
แถมตอนรูปนะรู้สึกอุ่นด้วยค่ะคุณชนะ
ตัวผมเนี่ยศรัทธาในพญานาคผมก็เลยอยากจะรู้สักครั้งอธิษฐานจิตแล้วเราก็เลยเอามือแตะลงไปฮะ
พอเราเอามือแตะลงไปปรากฏว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเชื่อว่าเป็นพญานาคแต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ในหัวว่าใช่หรือไม่ใช่ฮะ
วินาทีนั้นพอเราเอามือไปแตะนะฮะ ก็เลื้อยผ่านไปเลย คือแบบเป็นอุ่นๆนะนะฮะ รู้สึกอุ่น รู้สึก รู้สึกเหมือนสิ่งมีชีวิตนะฮะ อ้าว อือหือ
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ ไปถามอีกคนดีกว่า สอบถามนายรพินบุตรเสนอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นคนขับเรือบริการในน้ำโขงที่อยู่ใกล้กับพระธาตุนั่นแหละ ค่ะ
ตัวเขานะครับเล่าว่าตัวเขานี่เป็นชาวหนองคายแต่กำเนิดอยู่กับแม่น้ำโขงมาตลอดทั้งชีวิต
ขับเรือบริการลอยอังคารและพานักท่องเที่ยวไหว้องค์พระธาตุมากว่า ยี่สิบ ปี ก็มีความเชื่อนะว่าพญานาคในแม่น้ำโขงน่ะมีจริง
เขาบอกนะนายระพินเนี่ยบอกว่าเคยเห็นพญานาค สองถึงสาม ครั้ง แต่เป็นการเห็นในระยะไกลๆ สี่ถึงห้า เมตร

ตัวยาวสีแดงสีเขียวเชื่อว่าเป็นกายทิพย์ของพญานาคมาปรากฏให้เห็นแต่เชื่อว่าองค์พญานาคจะไม่ขึ้นมาให้เห็นในระยะที่สามารถใช้มือสัมผัสได้อย่างแน่นอน
ส่วนที่นักท่องเที่ยวสัมผัสได้เขาคิดว่าเอางี้มันน่าจะเป็นผ้าแพร่ที่ใช้ห่มองค์พระธาตุมากกว่านะ
ก็เห็นท่านมั่งครับแต่ท่านก็จะขึ้นแบบให้เราเห็นเป็นลางๆเป็นเหมือนคลื่นน้ำมี เหมือนเรามองดูเหมือนมีงูใหญ่อะไรแหวกว่ายอยู่ลำน้ำเงี้ยบางทีขึ้นข้างเรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แวบเดียวก็หายไป
ก็จะเป็นเกล็ดเรามองดูเป็นเกล็ดสีเหลืองสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะประมาณสัก ห้าวิหกวิ แต่ก็หายไป
คนที่กรณีที่เขาที่เขาบอกว่าเขาเอามือเอื้อมลงไปแล้วสัมผัสได้เนี่ยคิดว่าเป็นพญานาคจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ ไม่ไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าองค์ปู่ท่านจะไม่ขึ้นมาถึงขนาดนั้น ไม่สามารถที่จะไปสัมผัสท่านได้
นั่นเป็นความเห็นของคนในพื้นที่ที่อยู่มานาน ไปฟังความเห็นทางด้านวิทยาศาสตร์จากรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสกันบ้าง
อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
อาจารย์บอกว่าหลังจากดูคลิปแล้วมั่นใจเลยว่าที่สัมผัสนั้นก็คือปูนค่ะอาจจะเป็นองค์พระธาตุส่วนใดส่วนหนึ่ง
จากคลิปที่เห็นเนี่ย นะฮะจะเห็นว่า ประชาชนที่สัมผัส
เมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่พญานาคอะไรนะครับ
พญานาคคงไม่นิ่งเหมือนปลาทอง ที่อยู่ในบ่อปลาที่จะจับได้ง่ายๆอย่างนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติถ้าเราสังเกตดูปฏิกิริยาของคนขับเรือ
หรือว่าผู้โดยสารที่ไปด้วยก็ค่อนข้างจะปกตินะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอได้โปรดมีวิจารณญาณนะครับ
แง่มุมกันไปทั้งคนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งเรื่องของด้านวิทยาศาสตร์ของการวิเคราะห์จากอาจารย์
แต่คนที่เขาอยู่ในพื้นที่คือคุณโอ๊ตเองเขาอาจจะมีความเชื่อแบบนั้น
ก็ยังคงไม่มีการตัดสินอะไรเป็นเรื่องของส่วนบุคคลแล้วกันนะคะ
ครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่ประกาศเลยว่าจะไม่จุดยังไงก็ไม่จุด
แม่น้ำหนึ่งไง โอ้ โอ้โหบอกแล้วไม่เอาแล้ว
แต่ว่าเขามีการไลฟ์สดแล้วเขาก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาบอกว่าเขาชอบมากเลย
จัดมาสี่สี่หลัก ไปดูกันหน่อยไปดูกันหน่อยฮะ
หรือว่านางสาวพิรดาธนโชจินดานะครับเธอไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คแฟนเพจ
ดังอย่างนี้แต่ว่าชีวิตก็มีขึ้นมีลงเธอว่าอย่างนั้นนะส่วนเรื่องการจุดทูบ
เธอบอกว่าเป็นอาชีพของเธอแล้วก็ไม่อยากจะทำให้ใครขัด ขัดข้องใจเธอพูดอย่างนั้นจริง เธอบอกมันเป็นอาชีพของเธอการ จุดธูปอะทำไมอะ คือแล้ว แต่เธอจะทำอะไรแต่เธอก็บอกเออก็ คือ เออ ใช่ มันมันอาจจะ
แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อมีแล้วเปล่า มันอาจจะไม่ทำให้ถูกใจทุกคนได้อะนะ ทีนี้ สักพักหนึ่งค่ะไลฟ์ ใช่ไง
เลขสี่ ชอบเสร็จแล้วบอกเสร็จแล้วปุ๊บเป็นไงต่อ ไปจุด ธูป อ้าว เอ้าแล้ว จุดธูป

ไอ้ทูบอย่างนี้ไม่ได้อยากจะดูอยากดูไอ้ ทูบเ ล็กๆ ไอ้ สั้น เอ้ยมันต้อง มี พิธี
มันมีขั้นตอนใจเย็นแบบนั้นพักก่อน
อันนี้ขอทำพิธีกราบไหว้ปู่อนันตนาคาราช

เดี๋ยว เป็น โอ้ไห ดูมือดูมือ ไหด้านในนะคะจะมี

บอกว่าขอล้วงไหหน่อยแล้วกันอ้าล้วงมาแล้วยังไงจะขอดูเลยดีกว่า เห็นไหมคะ ปิงปองตำลาวนะคะปิงปองตำลาวนะไม่ใช่รัฐบาลไทยนะ ปิงปองตำลาวนะคะไม่ใช่ปิงปองรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยไม่มีปิงปองนะคะ เดี๋ยวจะพากันมาทุบไหปิงปองกูอีก ปูจ๋า
ขอให้วันนี้นะคะ ขอให้ลูกเพจได้กินตำลาวนะคะ ปู่ขา
ตำลาววันนี้ขอให้มีสี่นะคะปู่ขา
ลูกค้าตำลาวมื้อนี้ขอให้มีซีเด้อค่ะ

คือจะกินตำลาวเนี่ยต้อง
ต้อง ต้องจุดธูป กราบ ไหว้สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์เหรอ ต้องกราบไหว้ พญานาคเหรอ ไม่ใช
ทำไมไม่ไปสั่งเราร้านส้มตำเยอะแยะ

นี่แค่แม่น้ำหนึ่งเขาอยากจะตำลาวคุณโมโหขั้นนี้เลยเหรอคะ
ก็อยากจะกินตำลาวก็ไปร้านส้มตำ
แต่คุณคุณคะไม่ใช่คุณคนเดียวที่โมโหแล้วไม่เข้าใจ

ดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนรู้เนี่ยจะรู้มากน้อยขนาดไหน
คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าตำลาวคืออะไร

สดไลน์มาเลยผมอยากรู้จริง

อาชีพขายเครื่องรางอยู่กับเรื่องของความเชื่อ
เราไม่ได้บังคับใครให้เชื่อหรือไม่ให้เชื่อ
แล้วแต่เลยแต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนก็พอ

ทำไมอยากกินตำลาวทำไมไม่ไปซื้อ

เธอมีญาติติดโควิดก็จริงแต่ตัวเธอไม่ได้ติด
แต่กลายเป็นว่าเพื่อนบ้านคนรอบข้างนี้รังเกียจเธอไปหมดเลย
บอกอยู่ไม่ได้แบบนี้ขอไปแจ้งตำรวจหน่อยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้มันทำให้หลายคนได้รับผลกระทบ
และโควิดนับวันก็ยิ่งจะบานปลายไปเรื่อย
เรื่องที่จะเล่านี้นะคะเป็นเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันของพี่แสงเดือน
อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่
พี่บอกว่าต้องแจ้งความละขอไปที่ตำรวจสพพระธาตุช่อแห่ค่ะ
เพราะถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าติดโควิด
แล้วพี่เขานะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดูแลสำนักเทพจันทรคุป
อยู่ในท้องที่หมู่เก้าตะบนสวนเขื่อน
คือทุกวันนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยถูกรังเกียจจากชาวบ้าน
ลำบากมากเลยชาวบ้านเขาหาว่าพี่เขาเนี่ยติดโควิด
แล้วเขาก็ยืนยันที่ไม่ได้ติดตัวเองไม่ได้ติดไม่ได้สัมผัสกับผู้ป่วยด้วย
เพียงแค่เป็นญาติกับคนที่ติดเท่านั้นเองคุณชนะ
ซึ่งเธอก็บอกว่าตอนนี้น้อยใจมากนะเพราะเวลาที่อยู่บ้านไม่ได้ไปตลาด
ชาวบ้านก็บอกว่าเอ้ยกักตัวกักตัวกักตัว แต่พอไปตลาด พ่อค้าแม่ค้าเอา แล้วไง
ห้ามไม่ให้เข้าใกล้อีก จริงๆ โอ้ทำตัวลำบาก
ถ้าเฮาบ่ไปตลาดก็ว่าเฮาเก็บตัว เขามีกับข้าวเฮาบ่ไปนี่
ถ้าเอาไปก็ว่าถ้าบอกไปก็ว่า คนเฮานี่ก็แปลก
รังเกียจแม้แต่คนบ้านเดียวกัน
เป็นความอัดอั้นตันใจเธอร้องไห้ออกมาเลยนะ

เอางี้เธอเดินทางไปพบตำรวจแล้วนะครับเพื่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ยังไงซะเธอบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ไม่ได้ต้องการจะดำเนินคดีกับใครนะ
แต่ถ้าหากใครมากล่าวหาเธอมั่วซั่วว่าติดโควิดแล้วก็ดำเนินคดีหมินประมาทเลย
อ่าใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงนี่ไปกล่าวหาเธออย่างนั้นได้ยังไงเธอก็ใช้ชีวิตลำบาก
พูดอย่างนั้นใช่คุณชิสาพูดถูกไปทำให้เขาใช้ชีวิตลำบากอันนี้ถือว่าผิดนะ
ทำให้คนอื่นเขาก็เดือดร้อนด้วยหมินประมาทนะคะในทางที่ไม่ถูกต้อง
ก็เอาเป็นว่าเธอก็ดำเนินการไปในส่วนนี้ก็ฝากแล้วกันเราเข้าใจว่าโควิดเป็นโรคที่หลายคนกลัวแล้วล่ะนะคะ
แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็อย่าไปกล่าวหาใครเขา
สำคัญคือเราก็ไม่รู้ใครเป็นใครแต่เราก็ระวังแล้วกันเนาะ
มาเล่าสู่กันฟังทุกวันเรื่องของโควิดไม่ใช่อะไรนะ เราเป็นห่วงคุณผู้ชมจริงๆ ค่ะ
และอยากจะให้ดูสถานการณ์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมันหนักหนาสาหัสมาก
ชนิดที่เรียกว่ารับผู้ป่วยมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วจริงครับ
โอ้ ดัน

ผู้ป่วยเป็นเป็นร้อยอะ เขาเขาเขาประสานมาแล้วครับ ที่

โอ้ หมอเขาไม่ไหวแล้ว
ช่วยกันแชร์นะครับคลิปนี้

เนี่ยฮะคลิปนี้แสดงให้เห็นนะครับ
ภายในโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์เขต
บางคอแหลมกรุงเทพมหานคร

นอกโรงพยาบาลมากขนาดนี้

โอ้โหเยอะจริงนะครับ
ทั้งนั่งทั้งนอนอยู่แถวนั้น

เพื่อที่จะเข้ารักษา

คุณจะได้ยินเสียงบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว

น่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์

ดิฉันได้ฟังคลิปนี้คนที่ไม่ไหว
มีทั้งคนไข้เองก็ไม่ไหวออกซิเจนก็ไม่พอ
หมอพยาบาลเอกบอกว่ามีไม่กี่คน

เดี๋ยวจะมีตอนที่แบบเดินออกมาห่างจากบริเวณนี้

เขาก็ขนผู้ป่วยมาอีก
ซึ่งไม่สามารถเอาลงจากรถได้แล้ว
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้

ด้านนอกแล้วนะ ขนมาแล้วครับ

แต่ว่าเอาลงไม่ได้เพราะโรงพยาบาลบอกว่าไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนแล้วจริง
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของโรงพยาบาลนี้
แล้วก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายโรงพยาบาลที่มีลักษณะแบบนี้

คุณแม็กเดียสองพันยี่สิบก็โพสต์
แล้วบรรยายข้อความบอกว่านี่คือเสียงจากทีมแพทย์แฮชแท็กผู้ป่วยล้นโรง
เจนใกล้หมดแล้วแฮชแท็กเราไม่ไหวแล้วแฮชแท็กทีมแพทย์แล้วก็แฮชแท็กโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์แถมมีบอกด้วยว่านักข่าวจำเป็นคุณผู้ชมก็คือเป็นภาพบรรยากาศของแต่ละที่
บางที่นักข่าวเราก็อาจจะไม่ได้ไปทั่วถึง
แต่เราก็ได้อาศัยคนที่อยู่ในพื้นที่ต่างเนี่ย
ถ่ายทอดภาพเหตุการณ์ในแต่ละที่ที่เป็นข้อเท็จจริง
เอามาแบบนี้ไม่ได้ว่าประจานใคร
ไม่ได้มาต่อว่าหรือตำหนิหน่วยงานนะคะ
แต่อยากจะให้เห็นถึงนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
แล้วเราจะช่วยเหลือกันยังไงต่อไป
นั่นเป็นคำถามแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันดูแล

ที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีนะ

ครับ เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่า เป เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเรื่องนี้คุณผู้ชมดิฉันอยากจะนำเสนอ

บ่เคยมีแฟน อ้าวทำไมอะ เป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องเป็น ปากกา พัดลมแล้วก็ปืน เป็นแฟนกัน เพราะคือ เป็นแฟนกัน ปืน สาใจจริงๆ
ไง ปากกา พัดลมปืน เป็นแฟนกัน ยแต่ละแต่ละแต่แล้ว ปืน นี่ต้องแปลซ้ำแปลซ้อนอย่างนี้เลยนะผู้หญิงถ้ายังไม่ทำความเข้าใจเขาไปแล้ว เขาไปหาคนที่เขาพูดง่ายๆเลยเป็นแฟนกันจบเลยอะคุณมัวแต่แปลซ้ายแปลขวาอย่างเงี้ย เอาไปลองใช้ดูนะใครก็ไปลองปรับใช้ดูแล้วกันผม
เล่นแล้วไม่ฮาไม่เป็นไร เป็นก็คือเพน ปากกา แฟนพัดลม กันฟืน เออ แพน แฟน พัดลม โอ้ยเสียเวลามากเลย แต่คุณชอบนะ น่ารักดีเพลงก็เพราะด้วย ค่ะคือครับดีครับทั้งหมดทั้งมวลที่ทำเนี่ยนะครับบอกไว้ก่อนว่า เป็นเรื่องของหน้าที่การงาน
นะที่เขาสั่งให้เราทำ มานะบอกให้ก่อนบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน อ๋อ ค่ะค่ะอ่าแต่ว่า นอกจากคลิปน่ารักมีเรื่องราวของคำถาม คำถามนี้เป็นคำถามระดับชาติ ใช่ไหมครับ อะอยากจะรู้เหมือนกันคำถามระดับชาติเพราะว่ามี
คนหนึ่งเขารู้สึกสงสัยถ้าเกิดถามแบบนี้ไปอะเหล่าบรรดาพ่อบ้านทั้งหลายช่วยตอบทีว่าคุณจะตอบว่ายังไงฮะ คำถามคือถ้ามีการแข่งขันด่าผัวเก่งที่สุดในโลก คุณ
คิดว่าเมียคุณจะจัดอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ของโลกครับ ตอบมาคนละหนึ่งคอมเมนต์พร้อมหนึ่งเหตุผล ผมอยากจะฟังความคิดเห็นของพ่อบ้านทั้งหมดของประเทศนี้ครับ ผมว่าเป็นยังไงเป็นกำลัง
ท่านกับผมฝากไว้ให้คิดขอบคุณครับ

ไม่ได้คิดอะไรบ้างหรอกครับแค่อยากระบาย
ถ้าคุณจะจัดอันดับเมียของคุณ
ว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่กับเรื่องของการด่าผัวแล้วก็
บอกมาสิครับจัดอันดับกันหน่อย

แล้วดูหน้าตาอัดอั้นตันใจมาก
คืออยากจะจัดอันดับเองแต่ไม่กล้าไง

อาจจะไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง
ก็เลยเนียนว่าเป็นถามพ่อบ้านคนอื่นให้ช่วยกันตอบหน่อยสิ
ดิฉันเนี่ยนะบอกคุณไว้เลยว่า
ทุกอย่างภรรยาต้องมาที่หนึ่ง
ต่อให้เป็นเรื่องการจัดอันดับการด่าก็ต้องเป็นที่หนึ่ง

นี่เขาหยอกกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าภายใต้โลกใบนี้

ตำรวจไทยของเราทำได้ทุกอย่าง เฮ้ยจริง
จับคนร้ายจับผีจับโจรทำมาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าท่ามกลางการทำงานที่มันยุ่งยาก
ท่ามกลางเสียงนกหวีดเนี่ยตำรวจเขาก็ต้องสู้และทำให้ได้ค่ะ
โอ้โ ห ค่ะก็คือเนี่ยไง เฮ้ยเรื่องของ ราวนี่มันเป็นยังไง
คุณพี่ตำรวจเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่กลางถนนค่ะ
ขณะเดียวกันมีหนุ่มที่ที่โชว์ช้างอะค่ะ เออ
เขาเป่านกหวีดให้จังหวะอยู่
คุณคิดดูอะค่ะว่าโอ้โหเสียงนกหวีดมันสะเทือนใจขนาดไหน
แต่เขาคือเขาแซวนะในคลิปนี้
บอกว่าแท้ที่จริงแล้วคือ

เฮ้ย ปลอมตัวแบบนี้นี่คือดูไม่ออกเลยค่ะ

ครับผมมาปฏิบัติหน้าที่นอกเครื่องแบบครับ
ครับผมใครพาไปพักผ่อนได้ไหมคะ
ไปโรงพักก็ได้ค่ะพักก่อนพักก่อนนะ

แล้วสักพักช่วยไปรักษาตัวนะฮะ
ดีกว่านะคะไม่อยากให้อยู่กลางถนนแบบนี้ไม่ปลอดภัย
แต่ว่าเห็นไหมเจ้าที่เขาต้องอดทนมาก
การปฏิบัติหน้าที่นะคะ

เขานำทีมไปเจรจากับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้อาการคลุ้มคลั่งนะคะ
จะเกิดจากอะไรแล้วเจรจาสำเร็จหรือไม่ไปดูค่ะ
ทุกคน ผมนายกแบงค์เด้อไอเด้อนี่สอทอสี เออ
โอเค ออกมาคุยกันนะไอ้ก็ออกมาคุยกับผมก็ได้ อ่าเนี่ยแปลเป็นไทยแล้วกัน
ออกมาคุยกันออกมาคุยกันให้ดี เจรจากันหน่อยนะฮะ เออเจรจา
เสียงตามสายที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเสียงของนายนัทพลนาคสุขหรือแบงค์
เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองยโสธรค่ะ นำคณะตำรวจฝ่ายปกครองมาเจรจาพูดคุยกับนายธนากรธนศรีรังกูลอายุ สี่สิบเก้า ปี ครับ โอ้
เขาหลบซ่อนอยู่ภายในบ้าน แล้วมีอาการคลุ้มคลั่งคล้ายกับคนประสาทหลอน นี่ เออ
แค่นั้นคุณชนะนี่นี่ยังถืออาวุธมีดเดินวนเวียนในห้องพักด้วยอะค่ะ
น่ากลัวน่ากลัวเอ้าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักตอน สิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยนางประภาพรธนศรีรังกูนะครับอายุห้าสิบสามปีโทรศัพท์ไปแจ้งเลยบอกขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะคุณเจ้าหน้าที่
น้องชายเธอก็คือนายธนกรนั่นแหละมีอาการคลั่งและจะใช้มีดทำร้ายคนในบ้าน
เพราะดีคนในบ้านทั้งหมดหลบหนีออกมาได้หมดแล้ว ค่ะพอไปถึงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาพูดคุยประมาณสักครึ่งชั่วโมงสังเกตว่านายธนากรเนี่ยอ่อนแรงลง
ช่วงนั้นแหละเจ้าหน้าที่ก็เลยบุกเข้าชาร์จเลยค่ะจับตัวได้สำเร็จนะคะ
จากนั้นตำรวจสภเมืองยโสธรก็นำตัวนายธนากรไปสงบสติที่โรงพัก หลายหลายคนก็โล่งอกโล่งใจว่า
จับได้โดยปลอดภัยไม่มีใครเป็นอันตรายแล้วก็ไม่มีความสูญเสียใดๆ โอ้ ก็ต้อง ไป โอ้ แต่ ดูแล้ว ลักษณะต้องจับไปตรวจหน่อยแล้วกันเนาะ
ว่าเอ๊ะทำอะไรมานะถึงมีลักษณะท่าทางแบบนี้ ถูกต้องนะคะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่สบายต้องรับการรักษาหรือบำบัดไหม
เพราะว่าเราก็เป็นห่วงตัวพี่เขาด้วยแล้วเป็นห่วงคนรอบข้างด้วย ครับอะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
รู้สึกจะโมโหมากเพราะว่าพัสดุของเขาเนี่ยอยู่อยู่โดนกรีดแต่ทางพนักงานก็บอกว่า
ที่ต้องกรีดดูก่อนเนี่ยเพราะว่าต้องเช็คว่าไอ้ของที่ส่งเนี่ยมันส่งได้หรือไม่ครับ
หนูเป็นคนกรีดใช่ไหม หนูสงสัยหนูได้ถามพี่ก่อนไหม
เจ้าหน้าที่เดี๋ยวพี่จะโทรเรียกตำรวจ
เพราะเท่ากับว่าหนูสอบแววที่จะขโมยของ
พี่ยินยอมให้หนูกรีดของพี่ไหม

แจ้งไหมครับ ตอบสิครับที่ถาม

แต่เนี่ยโวยลั่นลั่นที่ตรงนี้เลยนะครับ
เขากรีดกล่องพัสดุที่เอามาส่ง

คือตัวพนักงานเขาก็อ้างว่าที่กรีดไปก็สงสัยต้องตรวจสอบก่อน
แล้วก็โทรแจ้งให้ลูกค้ามารับพัสดุกลับไปเพราะเป็นของที่ส่งไม่ได้
แต่ทางลูกค้ามองว่าเอ้าถ้าส่งไม่ได้ยังไงแล้วก็ไม่ควรมาเปิดกล่องพัสดุก่อน
คือโทรศัพท์มาถามเขาก่อนก็ยังดีแต่นี่เล่นไม่ถามอยู่แกะออกก่อนเลย
อ้าวก็มีคนที่เข้าใจคนที่เป็นเจ้าของพัสดุเหมือนกันนะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแน่นอนล่ะค่ะ
ชาวเน็ตก็แสดงความเห็นออกเป็นสองด้านสองมุม
บางคนก็อยากจะให้ลูกค้าที่เป็นเจ้าของพัสดุเนี่ยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
แต่บางส่วนค่ะก็มองว่าพนักงานคนนี้เขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะขโมย
เขาอาจจะต้องทำตามกฎระเบียบในการส่งของหรือเปล่า
อย่างเช่นตรวจสอบดูเอ๊ะนี่ยาเสพติดไหมสิ่งมีชีวิตหรือวัตถุไวไฟ
รวมไปถึงสิ่งลามกอนาจารย์หรืออย่างอื่นที่เขาห้ามนะคะ
ทีนี้ต้องรอตรวจสอบเหมือนกันนะคะต้องรอตรวจสอบ
เรื่องนี้ก็คงจะต้องถึงตำรวจให้มาช่วยจัดการแหละนะคะ
คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะพอพูดถึงเรื่องที่มันชวนขนหัวลุกแล้วเนี่ย
อยากจะให้ดูภาพภาพหนึ่งเขาบอกว่าเป็นภาพที่กู้ภัยลงไปงมศพนะครับ
แล้วถ่ายติดเนี่ยเป็นภาพที่กู้ภัยกำลังปฏิบัติหน้าที่
แต่เหมือนกับว่ามีเงาลางเป็นหัวของผู้หญิงอยู่ด้านหลัง
ครับ เอ้าคุณดูอะคุณชิสา คุณผู้ชมดูด้วย อุ้ย คุณชนะมันเป็นภาพถ่ายติดที่
ฉันคิดว่าชัดมากเท่าที่ฉันเคยเจอ นี่เป็นไงคือเป็นภาพในช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เนี่ย เขาลงไปงมหาร่างหญิงสาวที่จมน้ำเสียชีวิต แล้วตอนนั้นน่ะเขาเดินขึ้นมาเขาบอกว่า อุ้ย
ยังไม่เจอศพนะแต่ถ่ายติดภาพนี้ขึ้นมาได้อะ จริงครับขนลุกเลยครับ อุ้ยคุณชนะขนลุก
แล้วพอนำภาพนี้มาให้ญาติญาติดูคือให้กับสามีผู้เสียชีวิตดูโอ้โหสามีบอกว่าใช่เลย
ลักษณะคล้ายกับภรรยาของผมที่จมน้ำเสียชีวิตเลยครับ โอ้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะ
ต้องบอกว่าเกิดขึ้นที่ถนน ตัดฝ่ายน้ำล้นอ่างเก็บน้ำห้วยทรายบ้านโชคอำนวยตำบลกกโพอำเภอหนองพอกร้อยเอ็ดค่ะ
ที่เกิดเหตุตรงนี้ดูอันตรายมากเลยคุณชิสาเห็นไหม น้ำมัน โอ้โหไหลแรงมากครับ น้ำมันไหล แรง เชี่ยวเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีรถจักรยานยนต์สองแม่ลูกเนี่ยพลัดตกลงไปในฝ่ายน้ำล้น

และหลังจากตกลงไปก็มีการพยายามช่วยเหลือตัวเอง
คือแม่เนี่ยพยายามดันก้นลูกชายให้ขึ้นจากน้ำจนปลอดภัย
แต่ตัวแม่เองกลับถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปต่อหน้าต่อตา

ทางกู้ภัยนะเขามาถึงเขาก็นำชุดประดาน้ำมาช่วยเหลือ
โดยการนำขันห้ามาไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน อืม
แล้วจากนั้นก็ลงน้ำงมร่างค้นหาหลายชั่วโมงค่ะ
จนกระทั่งพบศพของนางพรเพลินสารกลางอายุสามสิบสี่ปี

ใต้จอกแหน่ห่างจากจุดที่พบรถจักรยานยนต์ประมาณสองร้อยเมตร
อะก็ค่อยลำเลียงศพขึ้นมาบนฝั่ง
นี่คือช่วงของการที่พบศพแล้วนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขามีกู้ภัยคนหนึ่งไปเจอรองเท้าและหมวกของผู้ตายก่อน

ไอ้จังหวะที่ถือขึ้นมาบนฝั่งนั่นแหละ ที่เกิดเรื่องหลอน โอ้โฮ

เหมือนจะถ่ายว่าเป็นภาพการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ

ตอนนั้นอย่างที่ผมบอกยังไม่เจอศพ
โอ้โหถ่ายภาพนี้มาได้นี่หลอนจริงเลยนะ
โอ้โหค่อนข้างเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยอะค่ะ

ชาวบ้านยังบอกอีกนะครับว่าปกติถนนเส้นนี้คนในพื้นที่เนี่ย
จะไม่ค่อยใช้สัญจรไปมาในช่วงหน้าฝน

น้ำมันแรงขนาดนี้ใครจะกล้าขับรถผ่านล่ะ
ถ้าน้ำมันแห้งหรือช่วงเวลาที่น้ำไหลเอื่อยเนี่ยยังพอไปได้
คือเขาคาดการณ์นะครับว่าผู้เสียชีวิตอาจจะไม่ชินเส้นทาง

พื่อลัดไปเก็บหน่อไม้ที่สรรอ่างเก็บน้ำ

ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะก็เสียใจกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากลื้อกันช่วงนี้ฝนตก
อาจจะมีฝ่ายน้ำล้นแบบนี้เยอะยังไงก็ระมัดระวังอย่าขับรถไปเสี่ยงอย่างนั้นดีกว่า
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
ครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับไปดูกันหน่อย
โอ้โหคุณยายคนนี้ดูแล้วเนี่ยน่าสงสารแกจริง

สุนัขกัดนะครับเหตุเพราะว่าจะไปเล่นกับลูกสุนัขสุดท้ายเจอแม่สุนัขมันห่วงลูก
โอ้โหกัดซะยับเยินเลยครับ
อ่าเนี่ยฮะหน่วยกู้ชีพอบตกลันทาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุครับไปช่วยเหลือนางลอนสินทรอายุแปดสิบเจ็ดปีเนี่ย

ขณะนั้นนะฮะนางสุนิสาสมควรสุขเนี่ยเธอก็กำลังปฐมพยาบาลยายของตัวเองฮะ
เพราะว่าอะไรยายถูกสุนัขจรจัดกัดทั่วร่างเลย
คราบเลือดเนี่ยเต็มไปหมดแล้วครับ

ยายรอนเล่าว่าเห็นลูกสุนัขสี่ตัวอายุประมาณสักสามสิบวันได้มั้ง
มันมาเดินเล่นก็น่ารักดี

เธอก็เลยจะไปเล่นกับมันก็จะอุ้มเล่นอะไรแบบนั้นอะ

แต่แม่สุนัขกับคุณชิสา มาพอดีกระโจนใส่แล้วกัดหลายครั้ง ค่ะ
เธอบอกเธอไม่รู้สึกตัวเลยโอ้โหเรียกได้ว่าโดนกัดทั่วตัวเลยครับ
กัดจนแม่มันหยุดไปเองคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน
ทีนี้หลานของยายคือคุณสุนิสาเนี่ยเล่าทั้งน้ำตานะบอกว่า
บ้านของเธออยู่ติดกับบ้านยาย
ในช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยมานั่งคุยนั่งเล่นกับยายหน่อย
แล้วช่วงนั้นเห็นแม่สุนัขกับลูกสุนัขเดินเล่นไปมาอยู่
เห็นนะแต่ไม่ได้สนใจรู้แค่ว่าสุนัขตัวนี้มันอาศัยอยู่ในวัด
แต่ช่วงที่ฝนตกเนี่ยมันก็มาหลบฝนที่บ้านยายนี่แหละ
และในช่วงช่วงหนึ่งตัวหลานหันหลังไปหยิบของ
ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของยายไงเลยหันกลับมาดูเจอสุนัข
เป็นภาพที่เธอแบบรู้สึกว่ายังคาตาเธออยู่เลย

สุนัขกำลังกระชากชายผ้าถุงของยาย

กระโดดขย่ำสะบัดไปสะบัดมา
น่ากลัวจริงๆฮะ ค่ะ ภาพมันติดตาหมามันแกว่งเรา บอกยายแต่ช่วยยายไม่ได้ อืมนี่ไงน่าเห็นใจนะ

การปฐมพยาบาลเพราะว่าบาดแผลเกิดขึ้นหลายจุดทั้งขาแขนสะโพกแล้วก็ตามลำตัวด้วยนะคะตอนนี้ก็ส่งยายลอนไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์ นะคะให้คุณยายหายไวๆนะคะอายุมากด้วย นะคะแล้วก็อย่างเงี้ย ก็ต้องก็ต้องเตือนกันหมา หมาแม่ลูกอ่อนนะมันห่วงลูก มันจริงๆ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม นะ ที่ เออเออ ใช่ไหมต้อง ระวังด้วยนะ อะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยหนูน้อยคนนี้ทำไมถึงขี้สงสัยนักหนา นับอะไรอยู่นะ นับอะไรอยู่ อือหือ
เอ้าเดี๋ยวมาตามหาคำตอบกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
พูดถึงเด็กเนี่ยเด็กนี่น่ารักนะ
แล้วเป็นวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็นด้วย

ไปดูกันหน่อยแล้วกันเด็กเขาอยากรู้อยากเห็น
คืออยากรู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันคืออะไรครับ

ดูแบบว่ามีสามมั้งหรือว่ามีสี่ไม่รู้

มีห้า เอามายังไงไม่

นั่นมันเท้าไก่หนูเอ้ย

น้องก็อยากรู้ตามภาษาเด็กแหละ
ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องให้ผู้ปกครองช่วยแนะนำนะคะ
วันนี้ลากันไปด้วยภาพน้องแมวเอ๊ะหรือตุ๊กตากันแน่

ข่าวเย็นไทยรัฐกันด้วยนะหมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป